จากนี้ไปนะคะจะมีการทำบัตรประชากรน้องหมาน้องแมว
เพื่อที่จะแยกปัญหาสุนัขจรจัดและสุนัขที่มีเจ้าของ

เย้ เตรียมตัวกันได้เลยนะคะ
บรรดาน้องหมาน้องแมวและเจ้าของทั้งหลาย

ค่ะมาพูดเกี่ยวกับความคืบหน้าสำหรับการพัฒนาระบบ
จัดเก็บข้อมูลจัดทำบัตรประชากรน้องหมาน้องแมว ไอตัวนี้อีกแล้ว ไอเวเดอร์หมาของคุณเจวรปัตรอรุณภักดีผู้ประกาศข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี ไอเวเดอร์
ทำไมมันมีแต่หมาพี่เจอะแล้วไม่มีแมวดิฉันเหรอ
เอาส่งส่งคลิปไปส่งคลิปไปอยากให้เป็นอินเสิร์ต
เอาแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นพี่เวเดอร์หรือว่าพี่เศรษฐี
หลังจากนี้ไปพี่พี่คุณชื่อพี่อะไรนะ
โคนั่นโคนี่พี่โคนี่จะต้องทำบัตรประชากรแมวแล้วนะคะ
และนอกจากนี้นะการทำบัตรแบบนี้สามารถออกแบบนโยบาย
ออกแบบงบประมาณในการดูแลสัตว์ตามท้องถิ่นต่าง
ถ้าเสร็จแล้วนำร่องในพื้นที่กรุงเทพก่อนเลย
และถ้าสำเร็จไปได้ด้วยดีต่อยอดภาคเหนือและภาคอื่นต่อไปนะคะ
คือมันดียังไงอย่างการทำบัตรเนี่ย
บัตรประชากรแมวจะทำประโยชน์ให้กับเจ้าของและน้องหมาน้องแมว

รู้แล้วนะถ้าเจอปุ๊บอาจจะมีการฝังชิป
เจ้าหน้าที่มีเครื่องมือตึ๊ดเอ้าตัวนี้หมาจร
จะนำไปไว้ที่ศูนย์ไหนต่อ
แต่ถ้าอาโคนี่หลุดออกไปตึ๊ดสแกนอ้าวคุณชนะเป็นเจ้าของนี่
เอาไปไว้ที่ศูนย์พักเอ้ยไม่ใช่เอากลับไปที่บ้าน
จะเอาไปที่ไหนแล้วเอามาบ้านผมสิถ้าเป็นแมวผมนะ
อันนี้คือเบื้องต้นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น
จะเป็นลักษณะแบบนี้จะได้แยกได้นะ
หารูปทำบัตรประชากรแมวให้คุณเศรษฐีอยู่
ลองดูมีรูปที่หน้าตาดีบ้างไหมคะ

ไม่มี คุณใครถ่ายแมวด้วยหน้าตาดีบอกหน่อย
ผมว่าข่าวนี้ถูกใจคนที่เป็นธาตุหมาธาตุ